แท็กซี่สีชมพูขับรถปาดหน้ารถกระบะที่มีผู้หญิงเป็นคนขับนะคะ
ปาดหน้ายังไม่พอจอดรถลงมาจากรถแล้วไปด่าผู้หญิงที่ขับรถกระบะแบบหยาบๆคล้ายๆอะค่ะ
เหตุการณ์นี้บนถนนแถวกาญจนาพิเศษมุ่งหน้าบางบัวทองนนทบุรีแถวแถวบางใหญ่อะค่ะ
ซี่สีชมพูคือปาดหน้ารถกระบะที่มีผู้หญิงขับนะคะ
มาด่าเขาทำไมไปปาดหน้าเขาทำไมเราไปถามเจ้าของคลิปให้เลย
นางสาวรัตยาหรือว่าน้องป๊อปค่ะอายุยี่สิบสามเป็นเจ้าของคลิปคือคลิปต้นเรื่องเลยนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุขับรถกระบะพาเพื่อนไปหาหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านใช้เส้นทางถนนรัฐนาธิเบสมุ่งหน้าขึ้นสะพานกลับรถ
แท็กซี่คันสีชมพูคันนี้ปาดหน้าในระยะกระชั้นชิด
ก็เลยบีบแร่เตือนเพราะกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ

นี่ค่ะไอ้คำว่าบีบแตร่เตือนนี่แหละค่ะ
บอกว่าไม่น่าเชื่อแค่บีบแตรเนี่ยนะ
พอลงสะพานไปไปถึงหน้าตลาดบีบีที่บางใหญ่รถแท็กซี่คันนี้มาปาดหน้าอีกรอบ
คนขับเดินลงมาแล้วมาด่าไม่พอใจที่ไปบีบแร่ใส่
เขาก็เลยพยายามอธิบายว่าอ้าวก็ต้องบีบแร่สิ
กลัวว่าคนขับแท็กซี่ปาดหน้ากระชั้นชิดแล้วไม่เห็นแล้วแบบเดี๋ยวมันจะเฉียวชนก็เลยบีบแร่เตือน
ครับ กลายเป็นว่าบีบแร่ไม่ได้มาปาดอีกรอบแล้วลงมาด่าเลย
เรื่องนี้ผู้เสียหายบอกว่าไม่ได้แจ้งความนะคะ
ก็ไม่อยากจะให้คนขับแท็กซี่เขาเดือดร้อน
เธอเองเป็นผู้หญิงด้วยก็ไม่กล้าจะตอบโต้อะไรหรอก
แต่ถ้าเป็นผู้ชายแต่ถ้าคนในรถกระบะเขามีอาวงอาวุธ
มีอะไรหรือถ้าเขาเอาเรื่องขึ้นมาสวนกลับขึ้นมาโอ้โหมันจะบานปลายนะคะ

นี่นะคะตัวน้องป๊อปบอกว่าไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้แจ้งความ
แต่ถ้าพี่คนขับแท็กซี่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ยินดี

พี่มาปาดหน้าเขาแล้วก็ลงมาด่าเขาอะ

แต่ผมว่ากรมการขนส่งทางบกน่าจะตรวจสอบหน่อย
เพราะหนึ่งคือแท็กซี่แล้วแล้วที่ลงมาเนี่ย
โชเฟอร์แท็กซี่เขาจะมีชุดที่เขาจะต้องแต่งตัวตามระเบียบใช่ไหม
เขาอาจจะบอกว่าช่วงนี้หมดกะไม่ได้วิ่งเลี่ยง

ทะเบียนรถเห็นชัดอยู่ค่ะในคลิปค่ะ ใช่